ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานสดร้อนเลยที่ประชุมสนช.

รับหลักการเรื่องของพระราชบัญญัติยาเสพติด
ปลดล็อกกัญชาและกระท่อมให้สามารถมาใช้ในทางการแพทย์ได้นะคะ
คราวนี้ก็จะต้องคุยกันในรายละเอียดมากขึ้น
เพราะว่าบางทีอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด
คนทั่วไปจะมาปลูกเพื่อใช้เองได้ไหม

ใช่ค่ะเรื่องนี้เนี่ยขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมาหลายวัน

ร่างพรบกัญชาผ่านวาระหนึ่งแล้ว
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่หน่วยงานหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

องค์การเพศรัชกรรมก็ต้องมาคุยเรื่องของสถานที่ที่จะปลูกแหละ
มาดูสาระสำคัญของพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก่อนนะคะ
มีการปลดล็อกให้สามารถใช้กัญชาเป็นยารักษาโรคได้
ให้สามารถขออนุญาตผลิตนำเข้าหรือส่งออกยาเสพติดให้โทษประเภทห้าทางการแพทย์
หลังจากที่มีการอภิปรายในที่ประชุมสนชค่ะมีมติรับหลักการวาระหนึ่งร่างพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษนี้แหละ
ด้วยคะแนนเอกฉันท์หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเสียงจากนี้จะมีการตั้งกรรมาธิการยี่สิบเก้าคน
กำหนดปรายติ เจ็ด วัน โดยพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน หกสิบ วันนะคะ
นายสมชายแสวงการสมาชิกสนชผู้เสนอร่างพระราชบัญญัตินี้บอกว่า
ร่างแก้กฎหมายฉบับนี้ผ่านการรับฟังความเห็นจากประชาชนตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด วรรคสอง
ทั้งจากเว็บไซต์ที่มีผู้เห็นด้วยกับร่างกฎหมายนี้ถึงร้อยละ
มีการเปิดเวทีรับฟังความเห็นรวมถึงได้ส่งให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาแล้วนะคะ
โดยไม่ได้มีการเสนอร่างกฎหมายฉบับอื่นมาประกบ
แต่มีข้อสังเกตที่เป็นความเห็นจากกระทรวงสาธารณสุข
คณะกรรมการการกฤษฎีกาและปปสมาด้วย
สำหรับสาระสำคัญร่างกฎหมายฉบับนี้ค่ะ
นั่นก็คือการให้กัญชาและกระท่อมนั้นนะคะ
สามารถผลิตนำเข้าและส่งออกเพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ได้ สามารถนำไปใช้ในการรักษาโรคเฉพาะตัวได้ โดยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนั้น
ผู้กำหนดเขตพื้นที่ทดลองปลูกกัญชาและเสพกัญชา
เพื่อศึกษาวิจัยทางการแพทย์นะคะว่าปริมาณไหนที่สามารถทำได้ไม่เกินกำหนด
เป็นไปตามกรอบของกฎหมายแล้วก็อนุญาตให้มีไว้ในครอบครอง
แต่จะต้องใช้เฉพาะกรณีที่เป็นประโยชน์ต่อทางราชการ
และไม่ครอบครองเกินจำนวนที่กำหนดนะคะ
ซึ่งนอกจากทางด้านปปศที่จะดูแลเรื่องนี้แล้วค่ะ
ทางองค์การเพศรัชกรรมหรือว่าอพ.
ก็จะมีการร่วมหารือเรื่องนี้กันด้วยเกี่ยวกับพื้นที่ในการปลูก
ช่วงแรกนี้นี่นะคะอาจจะทดลองปลูกในพื้นที่ดาดฟ้าของโรงงานผลิตยาที่รังสิต
ปลูกแบบปลูกกัญชาลอยฟ้าไปก่อนนะคะ
แล้วก็วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้เนี่ยค่ะก็จะมีการมาดูพื้นที่ว่าเหมาะสมหรือไม่
แล้วก็คาดว่าจะมีการเริ่มปลูกได้ภายในต้นปีหน้าปี สองพันห้าร้อย
จากเดิมมีแผนจะปลูกในปลายปี สองพันห้าร้อย
เรื่องที่ตามมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องการขอสิทธิบัตรกัญชานี้นะคะ
ซึ่งตอนนี้อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาบอกว่า
ยังไม่มีบริษัทใดมาขอจดสิทธิบัตรเรื่องนี้นะคะ
ก็คงอยู่ระหว่างการที่ต้องพูดคุยกันต่อไปนะคะ